ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของนักวิจัยไทยวันนี้นะครับ

ว่าจะเป็นไข้เลือดออกหรือว่าชิคุณกุญญา

ซึ่งตอนนี้ก็กำลังระบาดอยู่ในหลายประเทศทั่วโลกนะครับ
เราจะไปดูกันว่าผลงานชิ้นนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร
เราจะไปติดตามจากรายงานของคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ครับ
กระบวนการทำหมันยุงลายทางวิทยาศาสตร์ของหน่วยวิจัย
เพื่อความเป็นเลิศภาหะและโรคที่นำโดยภาหะ
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
เป็นการคิดค้นวิจัยใช้เทคโนโลยีชีวภาพกำจัดยุงลาย

ผสมพันธ์กับยุงตัวเมียที่เป็นยุงลายบ้านทั่วไป
และที่สำคัญเป็นการควบคุมปริมาณยุงลาย
ปัทมาพรกฤตยพงศ์หัวหน้าหน่วยวิจัย
เพื่อความเป็นเลิศภาหะและโรคที่นำโดยภาหะ
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายา

โดยยุงสี่สายพันธุ์จากตัวอย่างในพื้นที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา

จากนั้นนำเข้าสู่กระบวนการนำแบคทีเรียของยุงลายสวนและยุงรำคาญ
มาพัฒนาและใส่ลงไปในยุงลายบ้าน
ขั้นตอนนี้ก็เราจะนำเอายุงสายพันธุ์ที่มีเชื้อแบคทีเรียเนี่ย
มาสกัดเอาแบคทีเรียออกจากรังไข่นะคะ
อันนี้ก็จะเห็นว่าเราต้องใช้ เทคนิคดึงเอารังไข่ออกมาจากตัวยุง
คือยุงที่เอามานี่ก็จะเป็นยุงที่มาจากกรงที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็เสร็จแล้วเรามาทำให้มันสลบไป
โดยใช้ให้ความเย็นกับมัน
นะคะแล้วก็เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็มาดึงเอารังไข่ออกมา
แล้วรังไข่นั้นก็จะเอ่อเอามาใส่ในหลอดนี้เพื่อจะสกัดเอาแบคทีเรีย
ขั้นตอนต่อไปเมื่อได้แบคทีเรียแล้ว
นักวิทยาศาสตร์จะต้องนำไปปั่นแยกโปรตีนและไขมันออกจากแบคทีเรียที่ได้
ซึ่งแต่ละขั้นตอนนั้นต้องใช้เวลา
เทคนิคทางวิทยาศาสตร์หลายขั้นและความละเอียดเป็นอย่างมาก
หลังจากที่นักวิทยาศาสตร์สกัดแบคทีเรียจากรังไข่ของยุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็จะเข้าสู่กระบวนการฉีดแบคทีเรียไปที่บริเวณอกของยุงค่ะ
ซึ่งกระบวนการนี้ถือว่าค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับแบคทีเรียที่สกัดแล้วจะถูกนำไปฉีดใส่ยุงที่เตรียมไว้
ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องควบคุมเวลา อุณหภูมิและปริมาณที่ฉีดเข้าไปในยุง
จึงทำให้เป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ความแม่นยำและถูกต้องมากที่สุด
คือเราต้องทำให้ยุงลายบ้านสลบก่อน
แล้วก็เอาเชื้อแบคทีเรียเนี่ยฉีดเข้าไปตรงส่วนอกของยุงลายบ้าน

แล้วคือมันก็เป็นช่วงว่าคือเรายุงลายบ้านจะเป็น อยู่ในระยะไหน
แล้วก็เชื้อเราต้องสกัดในช่วงไหน
มันต้องเป็นจังหวะพอดีกันกับที่ว่าจะจะใส่เชื้อเข้าไปในในยุง
เพื่อที่จะให้มันสามารถถ่ายทอดไปในรุ่นถัดไปได้อย่างนี้ค่ะ
พอหลังจากขั้นตอนนี้ก็จะต้องเอายุงลายบ้านที่เราฉีดเชื้อเข้าไปแล้วเนี่ย
ไปพักให้มันให้มันฟื้นตัวแล้วก็คือให้มันกินน้ำหวาน
ให้มันผสมพันธุ์กันกับตัวผู้
แล้วก็เสร็จแล้วก็ให้มันกินเลือดเพื่อให้วางไข่
แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องไปเช็คอีกทีว่าในรุ่นลูกเวลาวางไข่
แล้วในลูกของมันเนี่ยมียังมีแบคทีเรียอยู่หรือเปล่าค่ะ
สุดท้ายแบคทีเรียจากยุงลายสวนและยุงรำคาญ
จะถูกพัฒนาและใส่ลงไปในยุงลายบ้าน
พร้อมมีความต้านทานต่อโรคไข้เลือดออก
ก่อนนำไปฉายรังสีที่สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ
เพื่อทำให้ยุงตัวผู้เป็นหมันป้องกันการเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงลาย
ขณะที่การวิจัยนี้กำลังอยู่ระหว่างการเพาะเพิ่มจำนวนให้มากพอ
และจากนี้ภายใน สองถึงสาม เดือน
ยุงที่พัฒนาแล้วจะถูกนำไปปล่อยในพื้นที่นำร่องในจังหวัดฉะเชิงเทรา
และยังเป็นวิธีที่ไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียง
หรือผลกระทบต่อระบบนิเวศจนเกิดยุงลายสายพันธุ์ใหม่
เนื่องจากไม่ได้ดัดแปลงพันธุกรรมเพียงแค่ใช้เทคนิคทางชีวภาพเท่านั้น
พัชรวรินทร์พัชรปภานันข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน